ที่จังหวัดยะโสธรครับคุณผู้ชมครับ
เขามีหมอลำซิ่งเล่นตั้งแต่หัวค่ำยันดึก
พอดึกมันเริ่มแม่พลังคึกมันคึกมอง
อุ้ยมีปืนเหรอคะ มีปืนมาด้วยจะชักปืนครับ
ชักปืนปรากฏว่าเขาก็ลุมมาแย่งเนี่ย
รุมมาแย่งยื้อแย่งยื้อแย่งปืนกันนะฮะ
มีคนถูกยิงสองคนส่วนเจ้าของปืนเนี่ยกอง

เพราะพวกที่เขาแย่งปืนไปได้แล้วเขาซัดซะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มนะครับของวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมา
ตำรวจนะฮะตำรวจภูทรเมืองยะโสธรนะครับได้รับแจ้งว่า
มีเหตุใช้ปืนยิงกันแล้วก็มีผู้บาดเจ็บนะฮะ
ที่บ้านนาศรีนวลยะโสธรนะครับก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่ามีอาสากู้ชีพแล้วก็ชาวบ้านนะครับ
ที่ถูกยิงเนี่ยส่งโรงพยาบาลยะโสธร
ผู้บาดเจ็บมีใครบ้างมีสามคน
นายจิราวัตรเสนาพรมอายุยี่สิบแปดปีคนนี้ถูกยิงที่ขาครับ
สิบเอกเทวินขันมณีอายุสามสิบปี
คนนี้ถูกยิงที่หลังนะทะลุใต้รักแร้เลยคุณผู้ชม
แล้วก็นายสนชัยเสนาพรมอายุสามสิบปีคนก่อเหตุคนนี้
นอนหงายหมดสติจมกองเลือดอยู่ในที่เกิดเหตุ
เพราะว่าถูกชาวบ้านที่มาในงานเนี่ยนะครับรุมทำร้ายจนหมดสติ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ลงไปงมหานะครับไปเจอปืนนะครับตกอยู่ในร่องน้ำหนึ่งกระบอก
นี่นี่ฮะเจอแล้วโยนขึ้นมาพี่
จากการสอบถามชาวบ้านทราบว่านะครับก่อนเกิดเหตุ
มีการแสดงหมอลำซิ่งตั้งแต่หัวค่ำ
แล้วก็มีชาวบ้านมีกลุ่มวัยรุ่นมาดูเยอะสินะ
ส่งท้ายปีเนี่ยดูเยอะ ตกดึกครับตกดึกพลังมา
วัยรุ่นเขม่นกันแล้วยกพวกไล่ทำร้ายกันครับ
ที่หน้าเวที ระหว่างนั้นครับผู้ก่อเหตุ
ไม่รู้มาจากไหนครับชักปืนที่พกติดตัวมานะฮะ
ขู่กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทะเลาะกัน
จนมีกลุ่มทหารเข้าไปห้ามปรามยื้อแย่งปืนกัน
ยื้อแย่งไปแย่งกันไปแย่งกันมาดังขึ้น

ชาวบ้านกับกลุ่มวัยรุ่นหนีกระสุนสิครับ
จนมีคนบาดเจ็บฮะ
ฟังแรก แมนบ่บ่โชว์สิยิงเลย พวกนี้พวกพวก
ทางมันเลยปัดปืนออก

ไอเหตุผลที่เพิ่นปัดปืนออกค่ะ มันก็เลยไปถึงน้องอีกคนนึง ใช่ คนที่เจ็บขานั่นคือบ้านเดียวกัน อืม อีกคนหนึ่งเจ็บขาน่ะ แล่นไปทั้งพุ่น พอแล่นไปพุ่นปุ๊บก็ได้ยินอีกฝั่งหนึ่ง

จากนั้นคนก่อเหตุจะหนีครับแต่ก็ถูกรุมทำร้าย
จนได้รับบาดเจ็บแล้วก็หมดสติกองอยู่ตรงนั้นนะฮะ
แล้วก็มีปืนด้วยซึ่งคาดว่าปืนน่าจะขัดลำอะ

ตำรวจก็เลยยึดปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
เดี๋ยวจะติดตามตัวไปสอบสวนนะฮะ
อย่างละเอียดอีกครั้งแล้วเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาครับ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่เห็น
กว่าที่คิดคุณอ้าวเหรอยังไงฮะเพราะว่าปืนเนี่ยตอนแรกนึกว่ามีปืนของนายสนชัย

แต่ลูกกระสุนปืนที่มันเข้าร่างผู้บาดเจ็บ

แล้วชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงปืนประมาณสี่ถึงห้านัด
แต่ว่าปืนของนายสนชัยบรรจุกระสุนมาแค่ห้านัด

เนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจสอบ
เราส่งคุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่จังหวัดยโสธรเลยนะคะ ไปคุยกับนายทองใสวงจันทร์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าค่ะ คนที่เขาเป็นญาติเจ้าภาพด้วยเขาก็เล่าเหตุการณ์ก่อนว่าอะ ที่มาที่ไปของงานหมอลำวันนั้นอะ สามสิบธันวาคมอะ ครับ อ่า

หลานเขยเนี่ยเขาจ้างหมอลำซิ่งมาแสดงแก้บน
เพราะเขาสอบเลื่อนยศทหารได้จากจ่าสิบเอกเป็นร้อยตรี
แล้วงานครั้งนี้ก็มีการขออนุญาตหน่วยงานในพื้นที่อย่างถูกต้องแล้ว

ทีนี้จังหวะจะเลิกแล้วเนี่ยประมาณสักห้าทุ่มนิด

เขาเป็นลูกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงนะ

วิ่งเลยคนก็ตกใจกันหมด

และมีอีกคนนึงคนเจ็บคือนายจีราวัตรก็เข้าไปห้ามเหมือนกัน
พยายามจะแย่งปืนจากนายสนชัยกลายเป็นว่า นายสนชัยก็ไม่รู้ปืนลั่นหรืออะไรนั่นแหละค่ะ
นายจิราวัฒน์เนี่ยถูกยิงแล้วนายสนชัยก็พยายามวิ่งหนี

สิบเอกเทวินก็ถูกยิงและสุดท้ายนายสนชัยวิ่งตกลงไปในร่องน้ำอะค่ะ
แล้วก็ถูกชาวบ้านรุมกระทืบซะยับไปหมดเลย
แล้วก็ ยิงต่ออีกนะ ยิงต่ออีกแต่ไม่โดนครับยิงขึ้นฟ้าอย่างนี้ แล้วไปตกคลองช่วงไปตกคลองมันขึ้นไม่ได้ มีคลองน้ำเขากั้นอยู่มันมันไม่รู้ว่ามันมีคลองนะตอนนั้นจับมันไม่ได้นะเขาก็ ขึ้นมาเขาลุมเลยไม่รู้ใครเป็นใครจับมันเอาไม่อยู่แล้วมันยิงมันมันยิงไม่ออก
มีปืนมันยิงไม่ออกกระสุนมันมันขวางลำกล้องไง
มันมันยิงไม่ออกถ้ายิงออกตายหลายคนเลย
แบบยิงไม่ออกเขาก็มันก็สลบตรงนั้นเลย
จะเลิกแล้วห้าทุ่มหกทุ่มนี่ก็สั่งเลิกเราเลิกเราสั่งเลิกเลยคือ
เราได้คุยกับนายอมรินเสนาพรมพ่อของนายจิราวัตรคนเจ็บนะเขาบอกว่า
ตอนนี้อาการลูกผมโอเคแล้วดีขึ้นแล้วล่ะ
คุณหมอเนี่ยผ่าตัดเอากระสุนออกจากขาขวาแล้วสองนัด

โดนยิงเข้าขานัดเดียวไม่ใช่เหรอครับ
พ่อบอกพ่อก็สงสัยเพราะไอ้สองนัดที่ว่าเนี่ย
นัดหนึ่งเป็นหัวกระสุนเก้ามมแต่อีกนัดมันเป็นหัวกระสุนจุดสองสอง

แต่ปืนของสนชัยที่ใช้ก่อเหตุมันเก้ามอมอแล้วก็ยิงแค่นัดเดียว
แล้วอีกนัดมาจากไหน
เอาปืนไว้ พอดีหมอนี่ไม่ให้ก็เดินไปเดินไปเดินไปทหารเขาเดินตามเขายิงทหาร
ลูกชายผมอยู่นั่นเขาไปไปห้าม ครับห้ามเพื่อไม่ยิง มันก็เลย

ไปปัดมันก็โดนขาตัวเอง
แต่อีกลูกไม่รู้ว่าใครยิง มัน
มีสองสองลูกหมอผ่าออกมาตอนเช้า

ไม่ยุ่งเรื่องคดี ส่วนนางจอมศรีภูลสวัสดิ์แม่

ลูกชายเนี่ยก่อเหตุจริงแต่อยากให้

ลูกชายก่อนจะออกจากบ้านก็เข้ามาดูแลพ่อนะมาเยี่ยมมาบีบนวดให้
ก็ไม่รู้เลยว่าไปแอบเอาปืนพ่อออกมาตอนนั้นนั่นแหละ
เพราะว่าพ่อเอาปืนไว้ข้างเตียงลูกอะหยิบไป
แล้วมารู้อีกทีนึงก็ตอนมีคนโทรมาบอกที่บ้านเลย
ลูกไปก่อเหตุยิงปืนโดนลุมกระทืบอะไรเจ็บหนักปางตายแบบนี้
แม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยก่อเหตุหรือมีเรื่องกับใครนะ
ก็เห็นตั้งใจทำงานหาเลี้ยงครอบครัวก็มีลูกสองคนแล้วด้วย
ลูกก็ยังเล็กอยู่เลยไม่คิดจริงว่าลูกชายจะไปก่อเหตุแบบนี้
เห็นสภาพลูกชายที่ถูกรุมกระทืบจนหมดสติแล้วก็สงสารอะ
ใจลึกแม่เชื่อว่าลูกคงไม่มีเจตนาไปทำร้ายใคร
เพราะชาวบ้านที่เห็นเขาเล่าเหตุการณ์ว่าลูกแม่เนี่ยคือยิงปืนขึ้นฟ้า
ก่อนกลับบ้านแต่ก็เกิดเหตุชุนละมุนทะเลาะวิวาสอย่างปงอย่างปืนอะไรกันก่อน
แต่ก็แม่ก็พูดเหมือนกับพ่อคนเจ็บนะคะว่าคือคนที่ยิงปืนมันต้องมีมากกว่าหนึ่งคน

อย่าเพิ่งโยนเรื่องการยิงปืนมาที่ลูกแม่คนเดียวได้ไหม
เพราะหนึ่งหัวกระสุนมีสองหัวแล้วแถมชาวบ้านบอกได้ยินเสียงปืนประมาณสี่ถึงห้านัด
แต่ปืนกระบอกนี้สามีบรรจุเอาไว้แค่ห้านัด
แล้วมันยังเหลือลูกกระสุนอยู่ในรังเพลิงอีกสองนัด

เอาแล้วไอ้ที่ว่าได้ยินสี่ถึงห้านัดอีกหนึ่งถึงสองนัด

เขาบอกว่ายิงขึ้นขึ้นฟ้านัดเดียวเขาก็
คนเขาก็ไปลุมลากเขาไปลง ในหนองคลองน้ำ

โทรศัพท์ก็หายสองเครื่อง
สร้อยอยู่คอพระนั่นก็หายไป

ตีไม่อยากไม่มองหน้าเลยแหละ

แม่เสียใจจริงๆลูกแม่ไม่ได้เป็นนักเลงอะ

จากการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
เขาก็ยอมรับว่าเขาก่อเหตุจริง
แล้วก็มีการสอบปากคำผู้บาดเจ็บแล้วด้วย

โดนข้อหาอะไรรู้ไหมคะพยายามฆ่าเลยนะคะ
แล้วก็ข้อหาพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ยิงปืนในที่ชุมชนด้วย
ซึ่งแม่เนี่ยก็ออกมาร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าคุณตำรวจ พยายามฆ่ามันแรงไปหรือเปล่า ลูกแม่แม่เชื่อว่าไม่ได้มีเจตนา แค่อยากจะยิงปืนขึ้นฟ้าแบบฉลองก่อนกลับบ้านเฉยๆ แต่คุณตำรวจเขาบอกว่าเอาแต่ลูกแม่ตอนจังหวะที่มีคนแย่งอืม
อะไรกันอะลูกแม่ยิงปืนใส่เขานะแม่ก็บอกว่าเอ้าแต่ว่ามันมีกระสุนสองนัดไม่ใช่เหรอลองดู
หน่อยซิว่ามันมีใครมั่วนิ่มมาด้วยไหมหรืออะไรยังไงลองดูให้แม่หน่อยแม่ก็ว่า
แบบนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องให้ตำรวจเขาตรวจสอบกันดูแหละค่ะเพราะว่าก็ต้องหาที่มานะ
ว่าไอ้ลูกกระสุนจุดสองสองที่ไปอยู่ในขาของคนเจ็บอีกคนนึง